มีตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจแห่งหนึ่งนะคะ
เห็นผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วเขาก็เรียกตรวจไม่ใส่หมวกกันน็อกก็เลยเรียกตรวจ
แต่ปรากฏว่านุ่มคนนี้ไม่ยอมจอดให้ตรวจ

แต่อยากจะให้ดูเป็นอุทาหรณ์
หนีไปหนีมาเนี่ยมันไม่รอดนะ

ถ้าคุณผิดแค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกโทษมันอาจจะไม่ได้หนักมากไง

ยิ่งหนีมันยิ่งพิรุษว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แค่ไม่ใส่หมวกกันน็อก

ตัดเข้าไปอย่างนั้นเลย ใช่แล้วมันอันตราย
นอกจากคุณเสี่ยงที่จะเนี่ยโดนรถชนรถคันอื่นเขาก็อันตรายไปด้วยอะ

เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าจุดจบจะเป็นยังไง นี่ไงจุดจบมันเป็นอย่างนี้ไง

กับหนีเข้าไปในซอยหมู่บ้านอะแต่ก็ในคลิปก็จะได้ยินเสียง
ตำรวจตะโกนให้จอดนะแต่ไม่ยอมไงพุ่งตรงไปตรงเนี้ย
พื้นเป็นย่าคงไม่พื้นไม่เท่ากันอะ มันมองมันมองไม่ออก
คงคิดว่าไปได้ มันคว่ำตึ้งเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ตำรวจก็รวบตัวได้นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หลังจากนั้นนอกเหนือจากไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้ว
มีอะไรผิดกฎหมายอีกหรือเปล่าแต่อยากจะให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะคะ
หนียังไงก็ไม่รอดหรอกค่ะ แต่ตำรวจเดี๋ยวนี้เขาดีฮะ
เพราะว่ามีกล้องนะฮะบันทึกไว้ได้หมดว่า
พฤติกรรมการก่อเหตุของผู้ต้องหาแต่ละคดีเป็นยังไง
อย่างนี้ชัดเจน ถูกต้อง